ความชัดเจนเกี่ยวกับตำแหน่งของท่านได้คุยกับท่านนายกหรือยัง
ยังไม่คุย เป็นเรื่องของนายกจะต้องหาต้องจัดตั้งคณะรัฐบาล
แต่แต่ท่านนายกก็ต้องมาคุยกับลุงป้อมนะครับเพราะว่าเขาบอก
คุยทำไม คุยเรื่องสุขภาพว่าลุงป้อมจะสู้เอาสองหรือหรือหนึ่งตำแหน่ง
ไม่สู้เลย ไม่สู้ คือ ที่ บอกว่าท่านจะขอพักเลยไม่รับตำแหน่งเลยนี่มีความตั้งใจแบบนั้นไหมคะ ได้ข่าวว่าท่านท่านเปรยๆกับคนใกล้ชิดว่าอยากจะพักผ่อน ผมไม่รู้เลย
ไปดูแลสุขภาพเนี่ยคือท่านได้ความตั้งใจกับการที่จะทำเนี่ยมันเหมือนกัน ตั้งใจอย่างนี้แต่จะพักได้หรือเปล่า ก็มาอยู่มา
ก็ดูไปแล้วกัน นะ ดูก็ ถ้าถ้าถ้า

โปรดเกล้ามาก็ทำถ้าไม่มีก็ไม่ทำ
แสดงว่าตอนนี้ก็ก็ยังไม่ชัดเจนว่าท่านจะดำรงตำแหน่งเหมือนเดิมหรือเปล่า
เราไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เลย ท่านครับอยากอยากอยากให้ท่านรับตำแหน่งไว้
ไม่แน่ครับเพราะว่าพวกเราที่เชียร์กันเยอะเล่นเดิมพัน

อยากอยากอยากคืออยากให้ท่านนั่งต่อฮะเพราะว่าจะได้ทำงานด้านความมั่นคงได้ดี
อยากเจอไปเจอที่บ้าน

คือคือคือมันยังพอมีเวลาใช่ไหมครับ

รัฐมนตรีเก่า อ่าฮะ แล้วที่บอกว่าท่านอาจจะไปช่วยงานพรรคพลังประชารัฐที่ท่านนายกอาจจะไปเป็นหัวหน้าพรรคนี่ได้มีการพูดคุยไหมคะ ยังไม่คุย มันหลุดมาได้ยังไงใคร คนพูดอะ อ่าฮะ ฮะ เป็นเป็นเป็น คือคือมัน

ให้ท่านเป็นที่ปรึกษา ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้

ปิดห้องคุย ลุงป้อมวันนั้นปิดห้องคุยกันสามคนนี่คุยเรื่องอนาคต อะไรไหม ไม่เยอะเลยกินกาแฟกัน

ก็สรุปให้คนทั้งประเทศได้ รู้สิ มันมีสัตว์
นะครับในในแง่ของความเหมาะสม
ถ้าท่านไปเป็นประธานที่ปรึกษาพลังประชารัฐที่ทุกคนก็เห็นชอบด้วย

ก็ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเลย
ก็เดี๋ยวไปสมัครแป๊บเดียววันเดียวก็สมัครได้
ไอ้ของลุงตู่ โอเคครับ